ถามก่อนว่าทำไมตำรวจท้องที่ถึงจัดการไม่ได้
ถามแบบนี้ไว้ก่อนแล้วจะให้คุณผู้ชมช่วยกันหาคำตอบเพราะว่า
คือคุณตาท่านหนึ่งเขาเกษียณแล้วอายุแปดสิบกว่าเขาเปิดร้านถ่ายเอกสารอยู่ที่บ้าน

แต่ละวันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาข่มขู่และมาขอเงินคุณตาแทบทุกวัน
เป็นร้อยเป็นพันแล้วขอตลอดสองปีที่ผ่านมาและทุกครั้ง
คุณตาจะจดยอดเงินเอาไว้ในสมุดเล่มหนึ่ง
ลูกสาวที่ทำงานในกรุงเทพเห็นความผิดปกติ
ย้อนกลับมาดูปรากฏว่าคุณตาให้เงินกับผู้ชายคนนี้เบ็ดเสร็จแล้วสองแสนคุณผู้ชม
ไปดูภาพวงจรปิดตอนคุณตาโดนผู้ชายคนนี้มาข่มขู่ถึงในบ้านครับ
มีตั้งร้อย เดี๋ยวนะ ไม่มีไม่มี ร้อยเดียวก็ได้ ลุงไม่มีแล้วลุง ลุงไม่มีตังค์ ขอร้อยที่ทำบุญให้สักร้อย ไม่มีตังค์แล้วให้ไปเยอะแล้วพอแล้ว ขอสัก

มีทั้งคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ลูกสาวคนโตแอบติดเอาไว้ดู
แล้วก็คลิปที่มีการถ่ายเอาไว้ในบ้าน
ผู้ชายคนเสื้อส้มเนี่ยมาขอเงินตาทุกวัน
คุณตาแกก็อายุแปดสิบกว่าแกก็กลัวโดนทำร้าย

คือคุณตาเป็นอดีตคุณครูเกษียณแล้ว

อยู่กับลูกสาวที่สติไม่ค่อยดี

วันดีคืนดีลูกสาวคนที่อยู่กรุงเทพ
ทำไมเงินในบัญชีพ่อค่อยโดนถอนและหายไปเรื่อย
ก็เลยไปติดกล้องวงจรปิดดูซิว่าในบ้าน

แล้วก็ไปเห็นว่าจะมีผู้ชายวัยกลางคนคนนี้
มาหาคุณพ่อแทบทุกวัน
ข่มขู่ขอเงินตาเป็นประจำนะฮะ
คุณตาก็ให้เงินไปหลายต่อหลายครั้ง
และทุกครั้งที่คุณตาให้คุณตาจะจดเอาไว้ในสมุด

ตลอดสองปีที่ผ่านมาคุณตาให้เงินผู้ชายคนนี้ไปเกือบสองแสนบาท

คือพ่อก็ยังจดเอาไว้ทุกบาททุกสตางค์นะฮะ
เกือบสองแสนบาทนะฮะ
ลูกสาวก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
แต่ตำรวจรับแค่ลงบันทึกประจำวัน
แล้วบอกว่า คุณต้องให้คุณตามาแจ้งความเองเพราะคุณตาเป็นเจ้าของทรัพย์
แต่คุณตาไม่ยอมไปไงด้วยความที่แกก็อายุเยอะ
แกก็กลัวว่าไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหากับผู้ชายคนที่มาข่มขู่หรือเปล่า
พอลูกสาวย้อนกลับไปหาตำรวจว่า
คุณตำรวจดิฉันขอมาดำเนินการแทนคุณพ่อได้ไหมคุณพ่อไม่กล้ามาอย่างนั้นอย่างนี้

ตำรวจแนะนำว่างั้นคุณต้องไปที่ศาลไปยื่นขอสารให้ศาลพิจารณา
และมีคำสั่งว่าคุณพ่อคุณเป็นคนไร้ความสามารถ
พ่อไร้ความสามารถ

ลูกสาวงงอ้าวฉันต้องไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งที่พ่อฉันโดนคนข่มขู่เงินไปสองแสนแล้วลูกสาวคิด
ว่าถ้าเกิดว่ากว่าจะไปยื่นต่อสารมันไม่ช้าไปเหรอ แล้วเป็น ช้าฮะ
ข่าวไปแล้วเนี่ยแล้วคนที่มาข่มขู่มันจะไม่หนีหายไป
เหรอแล้วมันจะไม่ไปทำร้ายพ่อฉันเหรอก็เลยอะตำรวจไม่
ช่วยใช่ไหมฉันขอโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลแล้วให้หน่วยงานที่
เกี่ยวข้องช่วยพ่อฉันหน่อยเถอะก่อนที่จะโดนผู้ชายในภาพนี้
ข่มขู่ขอเงินและทำร้ายอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็ฝากถาม
ยังตำรวจว่าเอ๊ะจริงแล้วก็พ่อโดนเนี่ยเหมือนเอาเงินไป
อย่างเงี้แล้วทำไมลูกสาวไปดำเนินการแทนไม่ได้ อืมนั่น จริงๆมันต้องได้เนอะ
มันควรจะทำได้อะ ถึงขั้นก็ต้องให้ไปร้องศาลว่าพ่อเป็น
คนไร้ความสามารถเลยนะ นะครับ ค่ะ นี่แหละฮะคือถ้าเข้าหาหน่วย
งานรัฐไม่ได้หาสื่อมวลชนเป็นทางออกที่ถูกต้องที่สุดแล้ว